อ่าเที่ยงแล้วเที่ยงต้องทำอะไรฮะต้องกิน

ใช่ค่ะแล้วก็ไปแบบทั่วไทยเลยด้วยค่ะ
วันนี้จะพาไปเริ่มดูที่แรกกันก่อนเลยได้ไหม
เดี๋ยวจะพาไปดูทะเลหมอกไปทะเลหมอกแบบฟิน

อ้าวแต่ที่นี่มีหมอกด้วยนะคะลองดูค่ะ

มายก็อดนี่คือสวรรค์หรือว่าผืนแผ่นดินเนี่ยฮะ
นี่คือหมอกไหลมาเหมือนกับอยู่บนสวรรค์ยังไงก็ไม่รู้

สีที่แต่งแต้มเนี่ยเหมือนกับภาพวาดสีน้ำนะคุณ
สีแบบไล่ระดับตั้งแต่เฉดม่วงฟ้าน้ำเงินมาส้มชมพูแบบนี้ค่ะ
โอ้โห โอ้โหตอนเช้าแบบนี้ค่ะ
ดวงอาทิตย์กำลังโผล่มาจากด้านหลังหุบเขา

ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินถนนนั่นเองค่ะ
แต่ตรงนี้หน้าฝนคนน้อยหน่อยแต่หมอกเยอะ
เพราะอะไรรู้ไหมเมื่อค่ำที่ผ่านมาฝนตกหนักไง
ทีนี้อุณหภูมิบนยอดดอยลดฮวบแปดโมงเช้า
วัดอุณหภูมิต่ำสุดบนยอดดอยอินทนนท์สิบเอ็ดองศาค่ะ
ที่ยอดดอยกิวแม่ปานเนี่ยสิบเอ็ดองศา
ส่วนที่ทำการอุทยานในสิบเจ็ดองศาแหม
ต่อให้จะหน้าฝนแต่อยู่ในโหมดของความเย็นแบบนี้
ใครมาขึ้นดอยเนี่ยสัมผัสอากาศหนาวสัมผัสทะเลหมอก
แล้วก็มีความชื้นของอากาศแบบนี้ฟินไป เลยค่ะเออ

คุณผู้ชมฮะไปเที่ยวกันมาแล้วก็ต้องไปกินกันต่อนะฮะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อดีไหม โอ้ยสายเนื้อ

ร้านนี้ชื่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายยักษ์ฮะ
น้ำซุปรสเด็ดแต่ที่เด็ดที่สุดคุณผู้ชม

มะนาวพริกสด ยืนยันมะนาวแท้

มันต่างกันนะถ้ามาเป็นมะนาวขวดมันไม่ได้รสชาติที่มันเลิศนะ
ถ้ามะนาวขวดมะนาวปลอมเราจับได้เลย
แล้วดูสิเนี่ยโอ้โหเนื้อนี่มากันแบบทุกส่วนเลย

นี่คุณผู้ชมฮะมะนาวพริกสดที่บอกไปของเด็ดของร้านนี้
เอามาราดเอามาเติมเอามาปรุงได้เต็มที่
เอามาจิ้มกับเครื่องอะไรต่างนี้ได้เต็มที่
เมื่อท่านกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ

สองสามีภรรยาเจ้าของร้านวัยเกษียณคุณผู้ชมฮะ
คือท่านเองทำงานธนาคารนะคุณนะ
แล้วท่านก็เกษียณอายุมาแล้วท่านก็หางานทำ

มะนาวพริกสดสูตรเด็ดเลย

แล้วก็ท่านทั้งสองคนเป็นคนที่รักหนังสือไงคุณดังนั้นก่อนหน้านั้นสะสมหนังสือแล้ว
ที่ร้านก็จะมีหนังสือการ์ตูนมีนิยายให้อ่านระหว่างรอ
เหมือนนั่งทานก๋วยเตี๋ยวในบ้านของตัวท่านเองนะครับ

เมนูก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวซุปมะนาวพริกสด

ลวกจิ้มรวมเนื้อราคาเริ่มต้นชามละสี่สิบบาทนะฮะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายยักษ์อยู่ริมถนนชาญเวชกิจ

เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงสี่โมงเย็น
สอบถามเส้นทางก็ได้นะฮะ
เจ้าของร้านใจดีมีหนังสือให้อ่านเยอะเลยนะครับ

อาทานเตี๋ยวเนื้อไปเรียบร้อยแล้ว

ทีนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าจิบกาแฟหน่อยไหม
กาแฟที่ว่านี้ให้ฟิลลิ่งเหมือนกับจิบอยู่ที่ยุโรป

เดี๋ยวลองดูค่ะบรรยากาศการตกแต่งร้านนี่เห็นไหม

เขาบอกว่าจิบกาแฟดำก็ต้องนั่งร้านสีดำ
ใช่ มันมีความ dark อยู่นะ แต่ dark แบบเรียบหรู
ที่นี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่สุราธานีค่ะคุณผู้ชม
ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นคาเฟ่ใหม่ที่ได้รับความนิยมนะ
คนจะหลบร้อนมานั่งอยู่ในคาเฟ่นี้
มองต้นไม้สวยแล้วที่สำคัญค่ะฟังเพลงสบาย
มีกาแฟมีขนมหวานเพียบเลย
ร้านนี้เนี่ยนะคะเจ้าของเนี่ยเขาเป็นบาริสต้า
แล้วก็ชอบรูปแบบการแต่งแบบสไตล์ยุโรปไง
ก็เอาสีดำมาเพิ่มความดาร์กให้กับร้าน
แล้วเมนูที่เขาขายดีเขาขายดีหลายเมนูค่ะ
เป็นพวกแบบคาราเมลแมคเคียโต้
แล้วก็มีพวกอเมริกาโนฮันนี่เลมอนด้วย
มีเค้กเป็นเค้กทำเองทำตามจินตนาการ
เปิดมานานหรือยังจะร้านนี้เปิดมาสามเดือนค่ะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดเลยนะ
ร้านอยู่ใกล้กับโรงเรียนเมืองสุราธานีที่จังหวัดสุราช
ใครจะไปโทรถามเส้นทางก่อนได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า สอง หก หก เก้า
บรรยากาศดีกาแฟอร่อยเค้กอร่อยค่ะ
เราก็ส่งเสริมเรื่องของเส้นทางทำกินนะเรื่องของอาชีพนะ
เอาปิดท้ายไปกราบพระกันดีกว่าคุณพระนอนองค์ใหญ่
แต่ถ้าคุณผู้ชมเข้าไปดูใกล้คุณจะได้เห็นถึงความอัศจรรย์
ใช่ ของการสร้างพระนอนองค์นี้คุณพาไปที่นี่แห่งหนึ่งนะฮะ
ที่ วัดสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนะครับมีพระที่คุณผู้ชมจะได้เห็น
พระนอนประดิษฐานอยู่พระเนี่ยเป็นไม้ไผ่ทั้งองค์คุณ
ขอดูพระหน่อยคุณดูไกลนึกว่าเป็นปูนปั้นนะ
แต่เข้าไปดูใกล้พระองค์นี้เป็นไม้ไผ่ทั้งองค์
เรียกว่าพระเจ้าตอกสาร ทำไมถึงเรียกว่าพระเจ้าตอกสารรู้ไหมคุณ
เพราะว่าใช้การตอกไม้ไผ่สารหนึ่งล้านเส้นเป็นองค์พระได้อย่างอัศจรรย์
เป็นไม้ไผ่ทั้งองค์ยาว สิบสอง เมตร หนึ่งเดียวในประเทศไทย

นี่คุณพอดูใกล้แล้วถึงเห็นไงว่าอ๋อนี่มันเป็นรอยของการสารอยู่แบบนี้ค่ะ
โดยท่านเจ้าสำนักสงฆ์พนธาตุจอมก้อยท่านเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าพระไม้ไผ่องค์นี้ชาวบ้านได้ร่วมใจกัน
กับช่างพม่าผู้มีความเชี่ยวชาญเรื่องจักษานสร้างขึ้น

ก่อนจะลงรักหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าฮักดำ
นำมาอาบตอกไม้ไผ่จนดำมันป้องกันมอดไม้
ชาวบ้านมากราบไหว้บูชาขอโชคขอลาบจากพระเจ้าตอกสารเนี่ย
ก็จะได้เลขสมใจนึกนะคุณนะ
ใครที่สนใจจะไปดูสิ่งอัศจรรย์ตรงนี้
ก็ไปได้ที่สำนักสงฆ์พระธาตุจอมก้อยพระเจ้าตอกสาร
บ้านม่วงที่หมู่แปดตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง

จะเห็นเลยเป็นองค์ไม้ไผ่คุณ
สารสารสารตอกตอกต่อกันมาแบบนี้ ใช่

โอ้โหนี่ฝีมือช่างจริงเลยอะ ค่ะ
ก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะ

ใครที่ชมช่วงของเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยเนี่ย

รับกันไปเลยดังนั้นต้องรอติดตามชมกันนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีคำถามให้ได้ร่วมสนุกกันนะคะ
ทางที่ดีติดตามข่าวเที่ยงทั้งรายการแล้วก็ติดตามทุกวันด้วยนะคะ ใช่ฮะ